ผ่านมาครบหนึ่งปีแล้วนะครับสำหรับอุทยานราชภักษ์
ซึ่งที่ผ่านมาก็มีเรื่องราวปัญหาต่างมากมาย
มาในวันนี้กองทัพบกก็เตรียมที่จะก่อสร้างในเฟสที่สอง
ซึ่งก็เป็นส่วนจัดแสดงนิทัศกาลถาวร
โดยจะเริ่มสร้างในปีหน้าด้วยงบประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท
เพื่อให้ผู้ที่เข้าชมได้เรียนรู้ผ่านประสบการณ์เสมือนจริง
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ
อุทยานราชพักษ์มาถึงวันนี้ครบรอบหนึ่งปี

ในวันนี้คณะกรรมการบริหารอุทยานราชพักษ์
เตรียมจัดสร้างอุทยานราชพักษ์เฟส สอง
ด้วยการจัดสร้างพิพิธภัณฑ์อุทยานราชพักษ์
เป็นการจัดแสดงนิทัศกาลถาวร
ซึ่งจะอยู่บริเวณด้านในของพิพิธภัณฑ์อุทยานราชพักษ์
ตรงบริเวณฐานพระบรมราชานุสวรี
โดยใช้พื้นที่ สองพันสองร้อย ตารางเมตร
ในการก่อสร้างคณะกรรมการบริหารอุทยานราชพักษ์
เชิญผู้เชี่ยวชาญจากหน่วยงานกรมศิลปากร
คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย

ร่วมกันออกแบบก่อสร้างประมาณหนึ่งปี
เพื่อถ่ายทอดร้อยเรียงประวัติศาสตร์ในดินแดนของประเทศไทย

และบูรพกษัตราธิราชเจ็ดพระองค์
นำผ่าชาติไทยผ่านวิกฤตและพัฒนาประเทศ
ภายใต้หลักการแนวคิดการจัดนิทัศกาลมหากราบแห่งแผ่นดิน
แบบอย่างของมหาบุรุษผู้ต่อสู้กู้แผ่นดิน
โดยใช้แก่นเรื่องสงครามและสันติภาพ

ใช้งบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท
และใช้เวลาก่อสร้างหนึ่งปี
โดยในวันนี้พลเอกธีรชัยนาควานิช

เป็นประธานในพิธีถวายราชศักระ
และพิธีเปิดจุดรวมสายพระเนธ
พระบรมราชานุสวรีสมเด็จพระบูรพกษัตริย์
ในโอกาสครบรอบหนึ่งปีอุทยานราชพักษ์
มีผู้บังคับหน่วยตั้งแต่ระดับผู้บังคับกองพัน
จนถึงผู้บังคับหน่วยระดับสูง

โดยจะตั้งมั่นดูแลชาติบ้านเมืองให้ดีที่สุด

เป็นกองทัพที่เข้มแข็งดูแลประชาชน
และยังมีจุดที่สำคัญซึ่งเพิ่งทำพิธีเปิดงานคือ
จุดรวมสายพระเนธพระบรมราชานุสวรี
สมเด็จพระบูรพกษัตริย์ทั้งเจ็ดพระองค์
หรือเรียกกันว่าจุดอธิษฐาน

มีสีดำขนาดความหนา เก้า เซนติเมตร

ซึ่งเป็นภาพที่ได้จำลองมาจากการจัดตั้งกองทัพในสมัยโบราณ
ถูกจัดวางอยู่กึ่งกลางบนแท่นหินรูปสี่เหลี่ยมคางหมู
และเป็นมุมองศาเดียวกับพระบรมราชานุสวรีทั้งเจ็ดพระองค์
ทอดพระเนธมาอย่างจุดนี้
สำหรับนิทัศกาลจะแบ่งออกเป็น สาม โซน
โซนแรกเกี่ยวกับบรมกษัตริย์คติยา
ส่วนที่สองมหาราชาแห่งชาติไทย
ส่วนที่สามรวมใจพักรู้รักสามัคคี
นอกเหนือจากบุรพากษัตราธิราชทั้งเจ็ดพระองค์
ผู้เข้าชมนิทัศกาลจะได้ทราบถึงประวัติศาสตร์ชาติไทย
โดยจะนำเทคโนโลยีช่วยการเข้าถึงข้อมูล
และในอนาคตพิพิธภัณฑ์อุทยานราชพักษ์
จะพัฒนาเว็บไซต์ให้เป็นแหล่งข้อมูลที่สำคัญ
ในการสืบค้นและเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทยด้วย